เริ่มต้นกันด้วยการจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ฝรั่งเศสได้แชมป์ฟุตบอลโลก
ก็จับกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ
แล้วมีคนไปแชร์คลิปอันนี้เป็นคลิปที่เขาแชร์กันนะ
บอกว่าช่วงที่จับเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับ ท่านที่เป็นผู้ที่จับรางวัลที่หนึ่ง
ท่านเอกอักราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
เพราะว่าเราเชิญมาเนื่องจากชาติฝรั่งเศสได้แชมป์
เนี่ยเหมือนกับท่านล้วงไปตรงนี้เนี่ยแล้วไปหยิบออกมา
ซึ่งตรงนี้คนก็แบบโอ้โหไปแชร์กันเยอะ
ไปตั้งข้อสงสัยถึงความไม่โปร่งใสในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของไทยรัฐกับทางไปรษณีย์ไทย
ค่ะแต่ทางเราก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าเราทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสนะคะ
คือกิจกรรมนี้ระหวังดี สี่ ปีครั้งเราก็จัดกิจกรรมคืออยากให้คนไทยสนใจเรื่องกีฬา
ดูฟุตบอลโลกคือดูอย่างเดียวก็อาจจะแบบลุ้นไม่สนุกมาก เท่ากับการลุ้นไปด้วยแล้วก็ลุ้นรอผลรางวัลด้วยไง อืม
เป็นกิจกรรมดีที่เราหวังดีค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็ท่านทูตนะคะท่านทูตไม่มาทำอะไรแบบนี้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอน
แล้วรางวัลที่หนึ่งเนี่ยสิบล้าน สิบล้านเนี่ยมากสำหรับคนคนหนึ่ง ค่ะ อื
แต่สำหรับชื่อเสียงต่างของไทยรัฐ หนังสือพิมพ์นี่หกสิบปี
มันไม่คุ้มกันนะคะถ้าเราจะทำอะไรแบบนั้น
ใช่นะครับแล้วเป็นภาพแค่ภาพมุมหนึ่งที่ถ่ายจากจุดที่เป็นภาพกว้าง
ไม่เหมือนกับภาพจากการถ่ายทอดสด
ที่ไทยรัฐสื่อโทรทัศน์ของไทยรัฐในวันนั้นก็ถ่ายทอดสด

มันเป็นกองปรายศนียบัตรที่มันปลิวปลิวปลิวขึ้นมา
คือมันปลิวเยอะบางทีมันมาโดนตัวมาหล่นตามตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
เนี่ยมันเป็นจังหวะภาพที่แบบทำให้เกิดการเข้าใจผิด

วันนี้ครับทางนายปฐมพงศ์สุภสิน
และนางสาวสุธาชินีภูรินชินธนโชธนะครับ
กัด หรือว่าทางไทยรัฐเนี่ยนะฮะ
ได้เดินทางเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกสุริวัตรดีพอ
ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอท.
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์แล้วก็แชร์คลิป
การจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
แล้วก็ไปเขียนข้อความกล่าวหาว่า
การจับปรายศนียบัตรในครั้งนี้ไม่โปร่งใสมีการล็อกผล
นายปฐมพงศ์บอกว่าเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ไทยรัฐมีการจับปรายศนียบัตรมอบโชค

มีนายจิลการชงเอกอักราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ให้เกียรติมาเป็นผู้จับปรายศนียบัตรมอบโชค

มีศิลปินดาราผู้มีชื่อเสียงมาเป็นศักดิ์พยาน

วันนั้นเราก็มีการถ่ายทอดผ่านทางรายการของทาง
เนี่ยค่ะมีเผยแพร่ภาพ
ใช่ทางออนไลน์อะไรด้วย

ทึกเอาไว้นะฮะอ่าก็เนี่ยครับ
ทางผู้บริหารของทางไทยรัฐ
หรือว่าศิลปินดาราหรือว่าท่านเอกราชทูตก็มาร่วมกันนะครับ

ผู้บริหารของไทยรัฐได้เห็นคลิปที่เอกอักราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
จับปรายศนียบัตรที่โปรยแล้วก็ตกใส่ตัว
พร้อมกับระบุข้อความกล่าวหาว่ามีการล็อกผลไม่โปร่งใส
ซึ่งจากการตรวจสอบคลิปดังกล่าวเป็นคลิปแค่มุมเดียว
และไม่ใช่คลิปฉบับเต็มซึ่งในวันดังกล่าว
ไทยรัฐเองนะครับก็ใช้กล้องจับภาพหลายมุมนะฮะ
ประกอบกับมีผู้ทรงคุณวุฒิและผู้บริหารองค์กร
ผู้มาร่วมงานหลายร้อยคนจึงขอยืนยันว่าไทยรัฐ
จับปรายศนียบัตรมอบโชคอย่างโปร่งใสบริสุทธิ์
และไม่คิดจะล็อกผลให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอน
ทางผู้บริหารของบริษัทวัชรพลจำกัดนะครับ
จึงมอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมายมาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้โพสต์ดังกล่าว
โดยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วก็ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดนะฮะ เราก็ได้นำคลิป วิดีโอที่เราถ่ายไว้ในงานในมุมกล้องต่างๆเพื่อยืนยันว่า เราโปร่งใสนะครับแล้วก็มีสักขีพยานจำนวนมากในงานมาให้ทางกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วยขอให้มั่นใจได้นะครับว่าใน ในกิจกรรมที่ทางไทยรัฐ
ร่วมกับไปรษณีย์ไทยแล้วก็พันธมิตรนะครับจัดขึ้นเนี่ยดำเนินการด้วยความโปร่งใสนะครับ
แล้วก็เป็นไปด้วยความสุจริตทุกขั้นตอนนะครับ
แล้วก็ นอกจากที่เรามาดำเนินคดีแจ้งความในวันนี้แล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็ยังรวบรวมพยานหลักฐานอีกนะครับ
ถ้าเกิดมีตรวจพบว่ามีใครกระทำความผิดอีกแล้วก็จะมาแจ้งเพิ่มเติม
รวมถึงกำลังพิจารณา ดำเนินคดีในทางแพ่งด้วยนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ทำให้ทางบริษัทเราได้รับความเสียหาย
ขณะที่ทางพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นจะตรวจสอบข้อมูลว่าบุคคลที่โพสต์และแชร์คลิปนี้เป็นใครบ้างนะคะ
จะมีการเรียกตัวมาสอบสวน
ส่วนจะผิดข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรืออาจจะเข้าข่ายความผิดข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาในคดีอาญานะคะ
โทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
ก็จะต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งนะคะ
แล้วก็มีการเตือนมาด้วยนะคะก็ฝากเตือนหน่อยค่ะ
ชาวโซเชียลนะคะเวลาจะโพสต์อะไรจะแชร์ข้อมูลอะไรเนี่ย
ให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ
เพราะว่าถ้าหากทำให้ผู้อื่นเสียหายก็ถือว่ามีความผิด
แล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ทั้งคนโพสต์และคนแชร์
เรื่องต้นตอนนี้น่าจะมีประมาณสิบสี่กรณี
ที่มีการโพสต์คลิปนี้แล้วก็แชร์คลิปนี้
เพราะว่าในวันที่เราจับรางวัลในการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ
ในการทายผลผ่านทางปรายศนียบัตร แปด สิงหาคมที่ผ่านมา
เราไม่ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี

กล้องทีวีของเราหลายตัวหลายมุม

อะไรแบบนี้ก็จะเห็นภาพจากมุมตรงนั้น
นั้นเป็นคนลักษณะเอามือถือถ่ายคลิป
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปแชร์กันใช่ค่ะ

ผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทก็เป็นหนูน้อยวัยสามขวบ

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดเลย

การที่เรารีบแชร์ไป